ซึ่งทางด้านของประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
วันนี้นะคะได้นำเอาอดีตลูกจ้างที่ถูกหญิงไก่ดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์
ไปพบพนักงานสอบสวนค่ะเพื่อจะไปพิสูจน์ลายมือชื่อ
พิสูจน์ว่าการเซ็นชื่อรับสารภาพในสำนวนคดีนั้นไม่ใช่ของตัวเอง
นายสงการอัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
นำนางสุกรยาสิริม่วง
อดีตลูกจ้างที่ถูกนางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
ผู้ต้องหาคดีแจ้งความเท็จพยายามค้ามนุษย์และหมิ่นสถาบัน
ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์
เข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองปราบปราม
เพื่อพิสูจน์ลายมือชื่อของนางสุกัลยา
ซึ่งได้ลงลายมือชื่อรับสารภาพในสำนวนคดี

วันนี้ทีมทนายความจึงร้องขอให้พนักงานสอบสวนกองปราบปราม
ส่งตัวอย่างลายมือชื่อที่นางสุกรยาเขียนเป็นตัวอย่างในวันนี้
อบให้กองพิสูจน์หลักฐานและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เพื่อตรวจสอบว่าตรงกันหรือไม่
นายสงการยังยืนยันว่าจะขอให้พนักงานสอบสวนกองกำกับการหนึ่ง
กองปราบปรามดำเนินคดีกับผู้ร่วมขบวนการหญิงไก่
เป็นชายสองคนและหญิงหนึ่งคน

คอยดำเนินการด้านคดีความที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
ให้หญิงไก่รวมทั้งส่งข้อมูลอดีตลูกจ้างหญิงชาวลาว

ให้พิจารณาดำเนินคดีเพิ่มเติม
พร้อมกันนี้ก็เร่งรัดให้ตำรวจนครบาลประชาชื่น
เพิกถอนหมายจับหญิงสาวชาวลาวคนดังกล่าวค่ะ
เรื่องคดีการเสียชีวิตของนางชวีวัน
ตั้งวิริยกุลเศรษฐีนีที่ดินจังหวัดอุดรธานี
ล่าสุดก็มีเบาะแสว่ามีชายสองคนกับหญิงสองคน
ความสัมพันธ์กับหญิงไก่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
และการปิดบังอำพรางซ่อนเร้นศพด้วย
นอกจากนี้ยังมีคนให้ข้อมูลว่าหญิงไก่อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเศรษฐีนีอีกราย
ซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานรถเส้นทางระหว่างกรุงเทพมหานครถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เพราะว่าหญิงไก่มักอ้างกับบุคคลต่างบ่อยครั้ง
ว่ามีสัมปทานเดินรถในเส้นทางกรุงเทพมาที่จังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โดยในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หญิงไก่เคยเข้ามาตีสนิทกับเศรษฐีนีรายนี้
และมีปัญหาความขัดแย้งกันเรื่องเส้นทางเดินรถก่อนที่จะเกิดการเสียชีวิตอย่างปริศนาค่ะ